วันนี้แล้วนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็
รับเรื่องร้องเรียนจากทนายเดชาไปแล้วค่ะ
รณีที่สสเต้ข่มขู่จะใช้กำลังทำร้ายค่ะเนี่ยแหละค่ะไปพบกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วนะคะซึ่ง พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเตรียม
ตรวจสอบจริยธรรมแล้วก็ยื่นเรื่องถึงปปชดำเนินคดีทั้งอาญาแล้วก็จริยธรรมด้วยนะคะ ค่ะ โอ้โหคือคือถ้า ถ้ายื่นคนอื่นก็ก็อาจจะโอเคเป็นความเคลื่อนไหว นี่ยื่นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะโอ้โ ห ฮะ อ่า ใช่มือสังหารสส เขามี ฉายาอยู่ นะคะ
ทนายเดชาไปค่ะไปยื่นหนังสือเลยนะคะ

ประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร
ในหนังสือก็คือขอให้สอบจริยธรรมร้ายแรง

สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ก็กรณีที่เรารู้กันนั่นแหละค่ะนะคะ
ที่มีประเด็นก่อนหน้านี้โทรศัพท์ข่มขู่
แล้วก็ระบุว่าสอสอไม่ชอบใช้วิธีการตามกฎหมาย

ทนายเดชาตั้งคำถามว่าการกระทำลักษณะดังกล่าว
ถือเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือไม่
ก็ยอมรับว่าเชื่อมั่นในตัวของ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เพราะเป็นมือสังหารสสค่ะ
จะกระทืบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าคนแบบเนี้ย ไม่ควรจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกต่อไป ผมจะทำทุกอย่างนะฮะเพื่อให้พ้นจากความเป็นสสนะครับและคนที่จะสามารถจัดการนายมงคลกิจ ได้เนี่ย
เท่าที่ผม search Google นะ มีคนเดียว
คนที่ชื่อเสรีพิสุทธิ์นะครับปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
คนเดียวเท่านั้นที่เป็นมือสังหารสส
โอ้โหทนายเดชาเดินหน้าเต็มสูบเลยค่ะ

นะคะทางด้านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
พฤติกรรมดังกล่าวไม่ใช่ผิดจริยธรรม

แต่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วย
ก็จะเร่งสอบสวนแล้วส่งเรื่องนี้ไปที่ปปช.
พื่อพิจารณาส่งสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และขอให้ประชาชนไว้วางใจว่า
สสไม่ได้เป็นแบบ นี้ แต่มีไม่กี่คนในสภาค่ะ ไม่เหมาะ สมกับท่านแต่ท่านให้ไว้วางใจเดชานี่คือประชาชนคนหนึ่งนะฮะ นะ ในเรื่องต่างๆขู่จะทำร้ายบ้างจะเอาชีวิตร่างกายบ้างขู่จะฟ้องบ้าง อย่างกับทนายเดชาเขาไม่มีความรู้
เป็นสสด้วยต้องขอโทษที่เพื่อนสสของเราประพฤติตน ไม่เหมาะสมกับท่านนะครับ แต่ท่านให้ไว้วางใจได้นะสสทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อ่านี่แหละค่ะ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้ว อืม
ทางสสเต้มงคลกิจว่ายังไงคะ

สสเต้เนี่ยหลังจากทราบข่าวเรื่องนี้
ทนายเดชาเข้าร้องขอความเป็นธรรม

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกถึงกับ

มีการท่าทีเนี่ยค่ะ ช่วงนี้
คือดึงบัตรประจำตัวสอสอออกจากหน้าอก
แล้วตอนที่พูดเนี่ยเสียงสั่นนะบอกว่า
ถ้าคุ้มครองแม่ของแตงโมไม่ได้

แล้วก็มีการยกโครงสี่สุภาพของศรีปาด
ส่งถึงทนายความที่แจ้งดำเนินคดีกับเขาด้วยค่ะ
พี่ไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนได้

ไม่มีน้ำหน้ามาใส่ไอ้บัตรนี้

พี่ก็ขอขอฝากบทกรให้กับทนายทั้งสี่ห้าคนด้วยแล้วกันนะครับ
ธรณีหนี้นี้เป็นพยานนะครับ
เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง
เราผิดทั้งสี่ห้าคนมาประหารเนี่ย

เราชอบ แต่ถ้าเราบอกผิดท่านมาล้างดาบนี้คืนสนองขอบคุณครับ

จากคดีของคุณแตงโมซึ่งยังไม่จบนะคะ
ก็แตกหน่อออกมาเป็นอีกหนึ่งคดีอีกแล้ว

ทางสสเต้ย้ำว่าถ้าคดีนี้เสร็จสิ้น
ก็ตั้งใจจะลาออกจากสสอยู่แล้ว
แต่ที่ยังอยู่ต่อเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ส่วนกรณีทนายความของคุณแซนที่นำคลิปเสียงบังแจ๊กที่โทรมาหา
แล้วบางแจ๊กพูดพาดพิงถึงนายอัจฉริยะและตนเองเนี่ย
ก็ได้มอบหมายให้ทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์
ดำเนินคดีฐานหมินประมาทแล้วค่ะ
โอ้โหคดีซ้อนคดีเต็มไปหมดเลยค่ะ ฮะ